กติกาเนี่ยเราต้องการแค่เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้น
แต่ว่านักสู้ชีวิตหลายท่านที่มาออกรายการของเรา

มาฝากเสียงช่างโอ๊ยอะไรช่างดีเหลือเกิน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรัก
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
พียงพี่ได้พบสบตา

เกิดเป็นไทยไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลิ่ม ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ก็แน่นอนที่สุดนะครับเวลาแบบนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

แค่ร้องครบสิบเพลงนะครับ

รับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ

เป็นวันสงกราน
พวกเราชาวบ้านสนุกสนาน
เช้าทำบุญทำบุญตักบาตรไม่คิดจะห้ามสักนิดเลยเหรอ อ่านึกว่าผมก็ร้องไป ได้ยินเพลงนี้ก็แน่นอน

ช่วงเขาเรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับวันสงกราน
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะคุณป่า จริงแล้ววันนี้ก็เป็นยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นวันครอบ
ครัวด้วย ค่ะเราสวัสดีปีใหม่

เนี่ยโอ้โหติดต่อกันมาหลายครั้งบนเวทีร้องได้ให้ล้าน หลายปีแล้วนะ

จนกว่า โลกนี้จะศูนย์สิ้นไป
ค่ะ ไหนก็เป็นเทศกาลปีใหม่แล้วอยากให้คุณป่าอวยพรให้กับคุณผู้ชม นะฮะ
ที่ติดตามเรามาหลายต่อหลายปีค่ะคุณป่า
ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดี
อยู่เป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตของเรา
ไปต่อต่อกันนานนะครับก็ขอให้ประสบความสุขกันทุกคนนะครับ

ค่ะ ในส่วนของเป๊ก เป๊กก็ขออวยพรให้ทีวีคุณผู้ชมดูได้แต่ช่องไทยรัฐช่องเดียว
ก็ขออวยพรให้คุณผู้ชม ดูแต่รายการของเราได้รายการเดียว
ขอให้คำโวยพรของเป๊กเป็นจริงด้วยเธอสาธุ
หยอกก็อยากให้คุณผู้ชมมีความสุขนะสุขกายสบายใจมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวเข้มแข็งไปที่ไหนเดินทางก็ปลอดภัยกันแล้วกันค่ะ
แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ ใจดีของเรา
ทราบซึ้งอีกแล้ววันนี้มีแต่ความทราบซึ้งค่ะ
เป็นผู้ที่สนับสนุนรายการของเราสนับสนุนนักสู้ชีวิตของเราทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ
คุณป่าเวลามีแบบว่าผู้แข่งขันนะนักสู้ชีวิตขึ้นมายืนบนเวทีของเราคุณป่ารู้สึกยังไงบ้าง
ทุกครั้งที่เราท้อแท้บางทีเราก็จะคิดโอ้ทำไมเรามันมีปัญหา
แต่พอมาเจอนักสู้ชีวิตในรายการทุกครั้งที่มาอัดในรายการนะครับจะทำให้ให้ให้ผมเองนี่มีความรู้สึกว่าโอ้โห
มันยังมีคนที่เขาลำบากกว่าเราอีกมากมายก่ายกองได้อะไรหลายอย่างเลยนะฮะ

อันนี้เรื่องจริงนะ คือไม่ว่าจะไปทำงานอะไรมาหลายอย่างครับ
บางทีเราเหนื่อยเราวุดมือไปบ้างเราไม่อยากสู้เราท้อ
แต่พอมาทำในรายการเห็นนักสู้ชีวิตขึ้นมานะ

แต่ละคนนะก็มีพลังแรงใจแบบฮึดสู้อย่างเต็มที่เลย

แต่พวกเขาก็มีความสุขแฝงอยู่ในนั้นเสมอ
อันนี้ถือได้ว่าเป็นขุมพลังนะ
สำหรับที่นี่นอกจากเป็นที่ปฏิบัติธรรมของเป๊กแล้ว

ได้เอาไปต่อสู้กับงานอื่นอีกด้วย

จะรู้สึกเหมือนเป๊กว่าที่นี่คือขุมพลังคุณผู้ชมเหมือนกันนะ

ใช้ชีวิตตัวเองด้วยความรอบครอบต่อไป

แล้วครั้งนี้ก็จัดอันดับอีกสักสิบอันดับไม่ได้เหรอคุณป่า

คุณผู้ชมครับ

กติกาเนี่ยเราต้องการแค่เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้น
แต่ว่านักสู้ชีวิตหลายท่านที่มาออกรายการของเรา

เขาเอาความไพร้อ มาฝากเสียงช่าง
อะไรช่างดีเหลือเกิน
วันนี้เราจะมาจัดสิบอันดับเหมือนกันนะครับ
อันดับนักร้องที่ร้องเพลงเพราะที่สุด

จะเรียงไปตั้งแต่อันดับสิบไปจนถึงอันดับหนึ่งกันเลย กรุ๊ปแรกนี่คุณป่าจะให้กี่อันดับ เอาสิบ เก้าก่อนก็แล้วกันสองอันดับก่อนไปชมกันเลยครับ อันดับที่สิบน้องดีริก
คือเห็นบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยจับคู่กันไปร้องเพลงเปิดหมวก
เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวใช่ไหมลูก

ทำไมอยู่ดีเราถึงแบบเราไม่ไปคนเดียวถึงชวนน้องไป
ก็อายครับก็เลยชวนน้องไปครับ

วันที่ไปครั้งแรกครั้งนั้นรายได้เป็นยังไง?
ก็ได้สามสี่ร้อยครับวันนั้น

แล้วเอาเงินที่ได้มาครั้งแรกในการเปิดหมวกไปทำอะไร
ก็ไปซื้อไข่ซื้อข้าวสารซื้อน้ำมันอย่างนี้ครับ

ใช่ครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
เธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง

ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
อันดับที่เก้า วงสามเกลออะคาเปร่าทรี
ก่อนจะเปิดตัวขอเอ็กโคนิดนึงครับ
เพราะเสียงเราไม่สะท้อนมาดังไม่ถึงทั่วประเทศครับผมครับ
ที่นี่คือศาลาพักใจ
ยามเหงาเราคือเพื่อน
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงดนตรีอะคาเพลล่า

แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่

อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
กลางคืนก็เพลอฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา
เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจรมาพบแก้วตา
แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา
เหมือนใจรู้ว่าคนนี้ชะตาต้องการ โอ้ยอะไรจะขนลุกนะฮะขนลุกนี่เพราะว่าเสียงเพราะมากจริง
นี่ขนาดเลเซอร์ขนออกมาแล้วนะคะคุณป่า ยังลุกขึ้นมา
ตบกันเรียกว่าแดงเลยนะฮะตัวเนี่ยตามตัว ครับ คุณป่า
ขนาดอันดับสิบอันดับเก้ายังเลิศขนาดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวกลับมา เราจะให้ดูว่าอันดับแปดอันดับเจ็ดอันดับหกจะเลิศขนาดไหนพักสักครู่ค่ะ